ใครที่รอคอยความสุขสนานกับกิจกรรม
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล

เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนเหมือนเดิม
จะพาไปดูผ้าทอที่มีความวิจิตรงดงาม
และนอกจากนั้นจะพาไปดูการทำรองเท้าด้วย
เขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ทำจากยางรถยนต์ สุดยอด
จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยนะ
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
ว้าวมาถึงอีกหนึ่งของดีนะคะ
ของชุมชนผ้าทอบ้านหนองเงือก

แม่พันธุ์จะบอกว่าชุมชนบ้านหนองเงือกเนี่ย
เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ยองใช่ไหม

การทอผ้าแล้วก็การย้อมย้อมเส้นได้

ฝ้ายเวลาทอมันแตกต่างจากผ้าอื่นๆไหม

มันก็จะแตกต่างกับผ้าไหม
อันนี้มันเป็นเป็นฝ้ายจากการที่เราปั่น

ปั่นฝ้ายขูดฝ้ายแล้วก็เอามาย้อม
ก็คือ เป็นเป็นสีที่ ย้อมจากธรรมชาติออกสีน้ำตาล
ค่ะ อันนี้คือคั่งค่ะ ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เหรอที่บอกว่าครั่งน่ะ ก็ครั่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือย้อมได้สีนี้เลยค่ะ
นี่คือสีครั่ง นี่คือสีครั่งนะจะออกมาเป็นสีแบบนี้
แต่ว่าวิธีการที่เราใช้สีธรรมชาติในการย้อมนี่คือใช้มานานแล้วถูกไหมคะ ค่ะ
ทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยช่วยแนะนำเราเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องการพัฒนาเรื่องการย้อมสี แล้วก็จะมีเรื่องแพคเกจจิ้ง ค่ะ
ครับ ค่ะ แล้วก็มันจะมีเรื่อง

การตลาดออนไลน์ในยุคนี้ แล้วก็การพัฒนาเป็นสินค้าโอท็อป นี่สำคัญนะ
อันนี้เขามีชื่อเรียกลายต่างๆไหมคะ อันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าลายดอกบัวเครือ
ดอกบัวเครือนี่ก็เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของคนยอง

เอาแค่กระโปรงนี่ก็ได้อะเนี่ยผ้าสิ้นผ้าสิ้นเนี่ยนะ

เก๋มากเป็นเหมือนแจ็คเก็ตได้เลยแล้วก็มีลายด้วยแม่แนะนำนะอันนี้
อันนี้เป็นลายดอกเขาเรียกว่าดอก

ดอกจันทร์แล้วก็ตอนนี้ก็มีมาเปลี่ยนชื่อเป็นดอกมะลิวัน
เป็นดอกมะลิวันนี่ก็ชื่อก็เก๋ไปอีกแบบ

ก็ให้พัฒนาให้มันเป็นความร่วมสมัยว่า
มันมีกี่กีบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผ้าฝ้ายนะที่ชุมชน
มีรองเท้า ยาง รถยนต์ รองเท้า จอยองจาก
รองเท้าเหรอแม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
รองเท้าของเราเนี่ยที่ทำมาจากยางรถยนต์
ทำไมมันต้องทำมาจากยางรถยนต์ล่ะจ๊ะ
คือมันมีความคงทนเนาะ แถว
แถวบ้านเราคือชนบทเนี่ย
ต้องใช้รองเท้ายางรถยนต์

เข้าใจแล้วถ้าเป็นรองเท้าทั่วไป
ใบตองคุณแม่มันลื่นแล้วมันขาดง่ายใช่ไหม

เกาะพื้นเวลาเดินขึ้นเขาปีนเขา มันก็จะมีความคล่องตัว
ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจ
ไม่ว่าจะเป็นอยากซื้อผ้าไฟล์หรือรองเท้าจากยางรถยนต์อย่างนี้ค่ะ

ติดต่อโดยตรงที่ ศูนย์การเรียนรู้

โทรไปติดต่อสอบถามกันได้เลย

ขอบคุณนะครับแม่พันธุ์ ครับ และที่ สำคัญนะคะ
ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยค่ะ